แต่สาวธอมเขาก็เปลี่ยนใจไปคบกับสาวอีกคนนึงคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยคว้ามีดนะคะ
ไปแทงสาวธอมแล้วก็ไปทำร้ายแฟนใหม่ของสาวธอมด้วย
สุดท้าย พาตัวเองกระโดดลงทะเลหวังจะฆ่าตัวตาย

ผู้บาดเจ็บคือนางสาวชนทิชาอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นสาวธอมนะคะ

กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านฉาง
ส่วนผู้ก่อเหตุมือมีดนั่นก็คือนางสาวฟองศรีอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
หลังจากที่เขาก่อเหตุแล้วเนี่ยเขาก็วิ่งลงไปในทะเลนะคะเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย
แต่ว่ากู้ภัยก็ตามไปช่วยได้ทันแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลตามไปอีกคน
สอบสวนสอบถามถึงสาเหตุนะคะทราบว่านางสาวชนทิชาสาวธอมเนี่ยตีตัวออกห่างจากนางสาวฟองศรี
แล้วนางสาวฟองศรีบอกว่าระหว่างที่คบหากับสาวธอมเนี่ยก็ต้องสูญเสียเงินหลักแสนดูแลดูแลกันเป็นอย่างดีอะ
แต่ว่าสาวธอมดันไปคบหากับผู้หญิงคนใหม่ซึ่งผู้หญิงคนใหม่เนี่ยนะคะก็เป็นแม่ค้าร้านส้มตำที่เกิดเหตุ
แล้วเขาเคยคบกันมาก่อนด้วยคุณผู้ชมนางสาวฟองศรีเลยหึงหวงนะคะก็เลยใช้มีดมาข่มขู่ เพื่อนอีกคนบอกว่าให้พาไปที่ร้านส้มตำหน่อย
พอพาไปถึงแล้วเนี่ยนะคะนางสาวฟองศรีไม่รีรอค่ะปรีเข้าไปแทงสาวธอมทันทีคนที่อยู่ในร้านก็ตกอกตกใจค่ะแล้วเขาไม่หยุดแค่นั้น
นางสาวฟองศรีไปทำร้ายแม่ค้าส้มตำแฟนเก่าของสาวธอมด้วยจนคนในร้านเนี่ยมาช่วยกันห้ามปรามพอห้ามได้ตัวเธอก็เลยวิ่งหนีลงไปทะเลกะว่าจะฆ่าตัวตายนะคะแต่ว่ากู้ภัยก็มาช่วยได้ทัน
ก็เดี๋ยวตำรวจสพบ้านฉางจะรวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องนะคะ
รวมถึงตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเก็บมีดปอกผลไม้
รวมถึงทรัพย์สินของนางสาวฟองศรีเอาไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงยังไงเนี่ยก็ต้องสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดแล้วก็จะดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ